เด็กหญิงสองคนสองพี่น้องนะฮะเจ็ดขวบกับสิบสองขวบ
ขี่จักรยานไฟฟ้าจะไปหาญาติแล้วไปพลัดตกสะพานจมน้ำที่ลบบุรี

นี่เป็นวินาทีที่พ่อกับแม่ของน้องทั้งสองคน ร้องไห้แล้วฮะหลัง
เด็กหญิงสองพี่น้องนะฮะคนพี่อายุสิบสองนะครับ
น้องยิ้มนะฮะ อีกคนน้องแย้มอายุเจ็ดขวบ

เรียกอยู่น้องยิ้มน้องแย้มเนี่ยนะครับ น้องทั้งคู่ ขี่จักรยานไฟฟ้าแล้วไปพลัดตกแม่น้ำลบบุรีนะฮะ
จมหายลงไปเสียชีวิตทั้งคู่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สะพานวัดยานเสน
ในพื้นที่หมู่สิบตะบนโก่งธนูอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี พ่อกับแม่แล้วก็ญาติญาติพอรู้ข่าวเนี่ย
รีบมาที่จุดเกิดเหตุ แต่ว่า เจ้าหน้าที่ที่งมร่างขึ้นมาได้เนี่ย
ก็ไม่ทันแล้วนะฮะเพราะว่าน้องเสียชีวิตกันแล้ว ทุกคนก็ร้องไห้กันแทบขาดใจ
คุณแม่นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
สะพานข้ามแม่น้ำลบบุรีหน้าวัดยานเสนนะครับ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่อบตโก่งธนู
นำไม้มาปิดกั้นที่คอสะพานตรงนี้ฮะ ตรงจุดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
จุดที่เด็กเนี่ยขี่จักรยานไฟฟ้ามาแล้วก็พลัดตกลงไปมันกว้างแค่หกสิบเซนติเมตรนะฮะ
นะฮะโอ้โหดูสิโชคร้ายจริง
ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนฮะแต่ตรงนี้ช่องใหญ่เลยเห็นไหม ค่ะ
นี่อย่าว่าแต่เด็กเลยช่องนี้เนี่ย ผู้ใหญ่นี่ขี่จักรยานยนต์มานี่ล่วงได้เลยนะฮะ
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่มาเจอเด็กที่ตกลงไปเป็นคนแรกเลยนะฮะ
คุณมานพนะครับ บอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นว่าเด็กขี่จักรยานไฟฟ้ามาแล้วพลัดตกแม่น้ำลงไป
ตรงไหนตอนไหน มาเห็นอีกทีก็คือเห็นร่างเด็กอะจมลงไปในน้ำแล้ว ค่ะ
จุดเกิดเหตุมีรอยครูดอยู่ข้างคอสะพานนะครับ ตรงจุดที่เป็นทางโค้ง
อาจเป็นไปได้ว่าจักรยานที่เด็กขี่กันมาสองพี่น้อง
น่าจะ ไปชน กับกับขอบกำแพงก่อนเพราะมีรอยครูดจมหายทั้งคู่เลย
นี่แบบที่คุณลุงเขาชี้ ให้ดู นี่เห็นไหม บูโชคร้ายจริงๆนะ พระลูกวัดยาน เสนนะครับ อ๋อ ไม่ได้เอา ขาตั้งมอเตอร์ไซค์ขึ้นอย่างเงี้ยเหรออาจจะ นะไม่มีคนเห็นนะแต่มันมี รอย อ๋ ค่ะ
บอกว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าไม่มีใครสังเกตเห็นแทบจะไม่เห็นเลยว่ามีเด็กเนี่ยจมน้ำนะ
แต่ที่น่าสงสัยก็คือหลังจากจมน้ำแล้วเนี่ยที่ชาวบ้านมาเจอคือคือร่างเด็กลอยอยู่
ทำไมถึงลอยขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเพิ่งจมไม่นาน
อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถววัดเนี่ยอยากให้มีคนมาเห็นเด็กหรือเปล่า
ปกติแล้วเนี่ย ต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วตามที่เคยรู้อะเนาะ ประสบการณ์เคยรู้เคยอะไรเนี่ย
มันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วถึงจะลอยขึ้นมา แต่นี่คงเป็นอภินิหารของวัดนี้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลวงพ่อที่นี่มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นั่นแหละช่วยให้เห็นครับ
ไม่น่าเป็นไปได้ที่จะเจอไวขนาดนี้ชั่วโมง แล้วก็เด็กก็ไม่ไปไหนอีกคนนึงก็อยู่ใกล้ๆกัน
คุณแม่ของน้องทั้งสองคนนะครับบอกว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยซื้อให้ลูกเมื่อต้นปีนะฮะ
มกราคมที่ผ่านมา ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกสาวสองคน มักจะขี่จักรยานไฟฟ้าไปหาย่านะ
ย่าจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง นี่คันนี้นะฮะ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำลบบุรี
ระยะทางที่จะขี่กันไปเนี่ยสองกิโลเมตรกว่าเกือบสามกิโลเมตรนี่นะฮะ
แล้วต้องขี่ข้ามสะพานด้วย ปกติลูกสาวจะใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง
แต่วันนี้เนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมลูกถึงเลือกใช้เส้นทางนี้
คุณแม่บอกว่ามีลางร้ายนะครับกลางคืนที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
น้องแย้มนะครับน้องคนเล็กนะฮะเจ็ดขวบ อยู่ดีๆร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุ
แล้วอยู่โทรทัศน์ที่บ้านตั้งอยู่กลางบ้านมันก็เปิดขึ้นเอง
ทั้งทั้งที่คนในบ้านหลับกันหมดแล้ว แม่ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ไม่คิดว่าจะต้องมาเสียลูกสาวสองคนพร้อมกันแบบนี้
นี่ วงจรปิดตอนที่น้องเขาขี่มาด้วยกัน
จักรยานไฟฟ้าชาร์จไฟอะเห็นไหมฮะ พี่น้องซ้อนกันมา
ตรงถนนเส้นนี้นะครับแต่มันไม่เห็นจุดตรงที่ตกลงไปตรงคอสะพาน
มันก็เปิดเอง
มาเกาะที่บ้านอยู่สองวันแล้ว
ก่อนเกิดเหตุย่าก็ได้ยินเสียงนกแสก

ปกติหลานสาวคนโตจะเป็นคนขี่นะฮะ
แต่ถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ

จะเห็นว่าหลานคนเล็กเนี่ยอายุเจ็ดขวบเนี่ย

ซึ่งปกติเนี่ยคนพี่จะเป็นคนขี่

พอสองกลางคืนนกแหวกมันจะร้องตลอด
ร้องอยู่บนหลังคาบ้านตลอด

ทั้งวัน บอกทุกทีไม่เคยเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้ศพของน้องยิ้มน้องแย้มนะครับถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอน
อย่างละเอียดก่อนนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพบว่า
น้องคนเล็กนะฮะน้องแย้มเจ็ดขวบ คอหักด้วยนะฮะ
อาจจะเกิดจากแรงกระแทกกับของแข็งก่อนที่รถจะตกลงไปในน้ำนะครับ
แล้วคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามเรื่องนี้

บอกนี่ชาวบ้านเขายังตกอกตกใจยังเศร้ากันอยู่เลย
เรื่องของน้องยิ้มน้องแย้ม อยู่ดี มีน้องน้ำเมย
เป็นเด็กวัยขวบเศษ หลุดจากอ้อมอกพ่อ
พ่ออุ้มอยู่ตอนเดินมาที่แถวสะพาน
แถวแม่น้ำลบบุรีเนี่ยสายนี้เลยเนี่ย หลุดตกลงไปในน้ำ
นี่เดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าว่าเจอไม่เจอช่วยทันไม่ทันอย่างไรนะฮะ